เป็นผับที่กำลังดังในพื้นที่เลย
ท่านผู้ชมครับล่าสุดที่ที่เกิดเหตุ

กัปตันของร้านเขามาที่ร้านค่ะนะ
แล้วเรื่องของผู้จัดการร้านเจ้าของร้านจะเป็นยังไงเนี่ย
ติดตามจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเรา
ที่ Mountain Bee Pub นะคะล่าสุดค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณเปิ้ลสุวดีนะคะที่เป็นกัปตันดูแล Mountain Bar นะคะที่เป็นบริเวณโดยรอบของผับตรงนี้ค่ะคุณเปิ้ลสวัสดีค่ะคุณเปิ้ลคะจากไทยรัฐ ทีวีนะคะคุณเปิ้ลคะเมื่อสักครู่นี้เราได้ค่ะสวัสดีค่ะ
มีการพูดคุยกันเบื้องต้นแล้วคือคุณเปิ้ลเป็นตัวแทนของคุณเฟิร์นที่เป็นเจ้าของร้าน
ผับตรงนี้ใช่ไหมพี่เปิ้ลเดี๋ยวขออนุญาตชี้แจงพี่เปิ้ลบินกลับ
เอารายชื่อที่เสียชีวิตให้หนูทีแล้วพี่เปิ้ลโทรประสานเลยว่า
ญาติจะรับศพวันไหนยังไงทางจากทางร้านเมาเท่นเจ้าของ
จะนำพวงหลีดไปให้แล้วก็จะให้เงินเยียวยานะคะ
ส่วนเท่าไหร่พี่เปิ้ลไม่สามารถทราบได้ใช่ ได้ติดต่อไปกับครอบครัวของ
ใช่พี่เปิ้ลติดต่อแล้วใช่ถูกต้องนี่คือมีเอกสารยืนยัน
เพราะเจ้าของร้านพี่เป็นคนให้โทรไม่ได้นิ่งเฉยเลยเด็กเด็กค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยคือทางคุณเฟิร์นเจ้าของร้านเนี่ยคือ
พร้อมที่จะเยียวยาให้ใช่แม้กระทั่งคนบาดเจ็บ
ถูกต้องค่ะ เบื้องต้นเนี้ยพี่เปิ้ลคะคือ
วันนี้มันก็มีกระแสออกมาเยอะแยะมากมายเลยว่า
ตัวของเจ้าของผับเนี่ยคือก็เป็นปริศนาว่าเป็นบุคคลมีชื่อเสียง
เป็นคนมีเส้นสายหรือเป็นคนที่มีแบ็คใหญ่หรือเปล่า
จะชี้แจงยังไงหรือว่า จ้ะพี่ขออนุญาตชี้แจงเนาะ อ่าจ้ะ
จากใจของพี่เปิ้ลที่เป็นพนักงานคนนึงเนาะที่อยู่กับเขามานะคะ
คุณเฟิร์นไม่ได้มีสีอะไรเลยเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ทำด้วยตัวเอง
แล้วก็จากใจแล้วก็ดีกับพนักงานดีกับพี่มาก
ไม่มีสีไม่มีใครเคยช่วยถ้าใหญ่จริงจะมีคนรอบข้างมาร้องเรียนทำไม
ถูกไหมจ้ะประมาณนี้ พี่พี่พี่เปิ้ลทำงานกับคุณเฟิร์นมากี่ปี
พี่เปิ้ลทำมาน่าจะเข้าสองปีแล้วจ้ะเราเชื่อเรื่องอาถรรพ์เรื่อง
ทุกคนเชื่อหมดเชื่อหมดว่าอะไรมันจะอะไรยังไงเชื่อหมด
ประมาณนี้ค่ะ คุณเปิ้ลคะเมื่อกี้เนี่ยพี่เปิ้ลพาดูห้องที่
คุณเฟิร์นเมื่อคืน ที่ ช่วยเหลือทั้งทั้งคืนเลยใช่ไหมคะ ที่ช่วย ที่ช่วยคน
คือเมื่อคืนเนี่ยคือตลอดทั้งคืนก็อยู่ห้องนี้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ไม่รู้ไม่คุณเฟิร์นก่อนที่เหตุจะเกิดค่ะ
คุณเฟิร์นจะอยู่ห้องนู้นกับพี่นั่นคือข้างหน้าพี่จะเช็คเครื่องครัวกันว่าอะไรค่ะ
บ้านไปซื้อของพอมันตู้มแล้วก็ดูกันก็ต่างคนต่างวิ่งนะคะ
แต่ห้องนี้มันเป็นห้องส่วนตัวที่พนักงานไม่สามารถเข้าได้ค่ะ
ใครก็เข้าไม่ได้แต่ ตอนนี้ล็อกแล้วเนาะ ตอนนี้ล็อกแล้ว
เบื้องต้นนั่นแหละค่ะคุณเฟิร์นก็ให้คนเข้าไปเพราะจะมีภาพส่วนตัวเขา
ก็หุ้มคนที่บาดเจ็บสาหัสมากถึงได้มีเลือดเนี่ยค่ะ
คือเราคือเมื่อคืนเนี่ยตลอดเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้เนี่ยคือคุณเฟิร์น
อยู่ตั้งแต่ต้นจนจบจนตำรวจทิ้ง
ไม่ทิ้งเลยค่ะจากใจถ้ามีหลายคนเห็นคุณเฟิร์นนะคะ
อยู่ต้นจนจบแม้กระทั่งไปโรงพักขึ้นรถไปข้างหน้าขับรถไปกันเอง

พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลคะเรื่องของประตูหนีไฟที่มันมีข้อคอรหา
พูดหลายสิ่งหลายอย่างว่ามีการล็อกหรือเปล่า
อันนี้พี่เปิ้ลในฐานะที่เราก็ทำงานอยู่กับคุณเฟิร์นมา จ้ะ

ว่าจริงแล้วเนี่ยประตูหนีไฟมันมีไหมมันล็อกไหมหรือว่า
พี่ขอชี้แจงในความเป็นจริงของพี่เลยเนาะ

ขอแก้ข่าวนิดนึงบางท่านอาจจะไม่รู้จริงเนาะ

คือทางประตูหนีไฟจะมีอยู่ทางด้าน

ซึ่งมีชัดเจนจะมีทั้งหมดสามทาง
อีกทางหนึ่งคือเข้าออกเวลาของส่งถูกไหมคะ
แต่ไฟมันลามตั้งแต่ตรงนี้มาถึงนี่

บางคนวิ่งเข้าไปแล้วเขาก็ต้องวิ่งออกแล้วชนกัน

ทุกคนก็ต้องมาอัดกันอัดกันอัดกัน
รรอดได้ดันได้ก็สามารถออก

เมื่อกี้เห็นบอกว่าล่าสุดก็คือมีญาติติดต่อมาว่า
เขา สู้ไม่ไหวแล้วจะถอดเครื่องหายใจ
อาจจะมีคนเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคน ค่ะใช่
ค่ะใช่ค่ะคุณเฟิร์นถึงได้ให้พี่เปิ้ลโทรเบื้องต้นเลยว่า
ประสานเลยแม้กระทั่งคนบาดเจ็บ

แม้กระทั่งคนเสียชีวิตเดี๋ยวหนูจะเอาพวงหลีดไปให้เขานะพี่

มากหนูจากใจของพี่เปิ้ลเลยคือมาก
เขาไม่จำเป็นต้องใส่แทร่งเขาเป็นคนดีมาก

เขาตั้งมาขนาดนี้ใครอยากให้เกิดถูกไหมค
เพราะฉะนั้นเราต้องมาตรวจกันว่ามันเพราะอะไร
ไฟรัดวงจรเหรอหรือมีอะไรถูกไหม
ร้องไห้ร้องแล้วร้องอีกร้องไห้ร้องแล้วร้องอีก

เขาอยู่ที่นี่ตลอดจนฝ่าตำรวจเรียก
ค่ะและนี่ก็เป็นการได้พูดคุยนะคะ

ที่ได้รับมอบหมายจากคุณเฟิร์น

ที่ยืนยันว่าจะไม่มีการ ทอดทิ้ง

แล้วก็มาพูดถึงเรื่องที่มีข้อสงสัยต่างหลายอย่างที่วันนี้นะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็
อย่างที่บอกนะคะว่าเราอยู่ที่นี่

จนได้พูดคุยกับพี่เปิ้ลสุวดีพุทธซื่อตรง
ที่เป็นกัปตันแล้วก็ทำหน้าที่
ในการดูแล ความเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากคุณเฟิร์นที่เป็นเจ้าของร้านนะคะ
ให้มาดูแลแล้วก็จัดการเรื่องติดต่อกับ
ญาติของผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ

นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่

รายงานสดจากสัตหีบค่ะ